ระหว่างที่เราติดตามสถานการณ์นี้แล้วจับตาดูความคืบหน้านะคะ
ฉันขอตัดมาดูภาพ ของวีรบุรุษที่สูญเสียจากเหตุการณ์นี้นะคะ
เหตุการณ์เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาก็มีญาติและเพื่อนร่วมงาน
เดินทางไปรับศพของน้องพอสอาสากู้ภัยที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่
ซึ่งแม่แล้วก็ครอบครัวของน้องพอสค่ะได้นิมนต์พระสงฆ์หนึ่งรูป
มาสวดอัญเชิญดวงวิญญาณที่โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์ที่สมุทรปราการ
แล้วก็นำลงศพที่คลุมด้วยทงชาติไทยนะคะ
บรรจุร่างของน้องพอส ออกมาขึ้นรถตู้อาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึง
ขบวนรับศพเนี่ยเคลื่อนออกจากโรงพยาบาลโดยมีรถทีมอาสาสมัครหน่วยต่างๆ

มุ่งหน้าไปที่ทางลงสุขสวัสดิ์
เพื่อที่จะรวมพี่น้องอาสาสมัครดับเพลิงและกู้ภัยเข้าร่วมอีกชุดหนึ่ง
นับร้อยคันค่ะคุณผู้ชมเปิดสัญญาณไฟและสัญญาณเสียง
อย่างสมศักดิ์ศรีมุ่งหน้าไปที่วัดทุ่งครุ
ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานสวดพระอภิษฐรรมศพนะคะ
ศพเคลื่อนมาถึงศาลาห้าวัดทุ่งครุนะคะ
มีพระภิกษุแล้วก็นางสายน้ำพึ่งชนะแสวงซึ่งเป็นคุณแม่
ถือกระถางทูบเดินนำเข้าไปในศาลานะคะ
มีเพื่อนอาสาทน ยี่สิบแปด และเพื่อนๆทยอยเข้ารดน้ำ
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
ซึ่งเป็นผู้ที่เลี้ยงดูน้องพอสมาตั้งแต่เด็กบอกว่า
ก่อนที่จะเกิดความสูญเสียกับครอบครัวไม่มีลางอะไรเลยค่ะ

ทุกคนเป็นอาสาสมัคร
เป็นเจ้าหน้าที่อาสาสมัครทำงานทั้งนั้นเลยนะคะ

ทุกคนรู้สึกภูมิใจในตัวลูกชายคนนี้
แล้วทุกคนก็จะเดินหน้าทำตามความฝันของน้องพอสด้วย
เป็นครอบครัวอาสาสมัครค่ะคุณนัทพงศ์ ส่วนนางนางสายน้ำพึ่งชนะแสวงคุณแม่
ก็บอกว่าเธอยังเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
แล้วก็บอกว่าภูมิใจในตัวของน้องพอร์สที่มีจิตอาสา
น้องพอร์สเนี่ยรักในหน้าที่ของตัวเอง
โดยวันเกิดเหตุน้องพอสตั้งใจจะไปช่วยดับไฟ
แต่ว่าสุดท้ายก็เกิดเหตุสลดขึ้นไม่อยากโทษว่าใครผิด
ทุกคนไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นค่ะ
รู้ว่ามีแจ้งเขาจะฟังวิทยุของเขาอะค่ะที่แจ้งเหตุ แม่ภูมิใจมาก ที่ลูก ได้ได้มาอยู่ตรงนี้ ก็รักงานอาสาครอบครัวทุกคนรักงานอาสาทุกคน แม้แต่แม่ก็เป็นอาสาเหมือนกันอาก็เป็นอาสาพ่อเขาก็เป็นอาสา พ่อเขาคนนี้ข้างๆนี่ก็เป็นอา
ขณะที่นายพงศพัฒน์กัตคุณวิสิตหัวหน้าหน่วย

ได้พูดถึงการเปิดบริจาคช่วยเหลือครอบครัวน้องพอส

เบื้องต้นก็คือพี่ชายนายอานนท์ราวพันธ
หรือว่าเพชรไปแจ้งความไว้แล้วนะคะเรื่องนี้
บัญชีที่มีการเปิดรับบริจาคจริงจะมีอยู่สองบัญชีหลักเท่านั้น
ก็คือบัญชีของตนและนายสุพศชมสินทรัพย

เงินที่ได้จะถูกแบ่งให้กับแม่พี่ชาย
เพื่อใช้เป็นทุนการศึกษาและนำไปช่วยเหลือ
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุเพลิงไหม้ค่ะ
บัญชีอื่นที่นอกเหนือจากนี้เป็นการเปิดโดยกลุ่มมิจฉาชีพนะคะ
การเสียชีวิตของน้องพอร์สนั้นทางกลุ่มจะนำไปถอดบทเรียน

เพราะว่านี่เป็นความสูญเสียที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะคะ
แล้วก็บอกว่าช่วงเวลาที่น้องพอสเสียชีวิตนั้น
ไม่ได้เกิดจากความประมาทในการเข้าไปทำหน้าที่

นี่ค่ะสำหรับพิธีสวดพระพิธรรมศพของน้องพอสนั้น
จะมีขึ้นเวลา สิบแปด นาฬิกาตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สิบ กรกฎาคมค่ะ
แล้วก็จะทำพิธีประชุมเพลิงวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
ก็ขอคารวะและสะดุดีในความกล้าหารของน้องพอส
ณที่นี้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ